คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะฮะ

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบแปดปีเท่านั้นเอง
เข้าแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
บอกว่าเธอถูกแฟนสาวของแรปเปอร์ชื่อดัง
ยอดวิวสี่ร้อยล้านวิว
เป็นธุระจัดหาให้ตัวเธอเนี่ยคือสาวสิบแปดเนี่ย
มาดูแลแรปเปอร์หนุ่มหน่อยมาทำงานบ้านให้หน่อย
มาดูเรื่องอาหารการกินแต่ละมื้อให้หน่อย
แล้วก็รับเงินค่าจ้างไป หนึ่งพัน บาทนะ
พูดแบบนี้เหมือนกับมาดูแลศิลปินนะ
สาววัยสิบแปดคนนี้ก็เลยรับงาน
ปรากฏว่าพอรับงานไปมา
ทั้งหมดทั้งมวลงานที่ถูกดิวมาเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะคุณนะ
จัดหาอาหารทำงานบ้านดูแลทำความสะอาดให้กับศิลปินแรปเปอร์เนี่ย
ไม่ได้ทำเลยมีแต่เรื่องเซ็กล้วน
เรียกเมื่อไหร่ก็ต้องไป
ไปหาก็มีแต่เรื่องเซ็ก
ร่วมหลับนอนด้วยโดยไม่ได้ป้องกัน

เพราะว่าตัวเธอได้เดินทางไปแจ้งความกับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น

ถึงกรณีที่เธอแจ้งความ
กับแฟนสาวของนักร้องแรปเปอร์

ล่อไปหรือพาไปเพื่อการทำอนาจารย์
และเมื่อวานี้เธอไปหาตำรวจ
สพเมืองขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปตามคดี
ค่ะ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับ
เพราะว่านักข่าวก็ไปตามสัมภาษณ์เธอนะครับ
ถึงกรณีนี้แล้วก็จริงเนี่ย
โอ้โหคนในโลกโซเชียลก็ คอมเมนต์ไปถามเยอะเลย
กับผู้หญิงคนนี้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เปอร์คนนั้นคือใครอะไรยังไงเปิดเผยได้ไหม
แล้วไปมีเซ็กกับเขาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือผู้เสียหายรายนี้เราใช้นามสมมุติแล้วกัน
นางสาวแอนอายุสิบแปดปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังอยู่แล้ว

กระทั่งเมื่อต้นปีมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นแฟนสาวของแรปเปอร์ชื่อดัง
ติดต่อมาให้เธอทำงานในการดูแลแรปเปอร์รายนี้นะครับ
ดูแลเรื่องต่างอาหารการกินแต่ละมื้อดูแลห้องอัดทำงานบ้าน
ซึ่งจ้างเป็นเงินวันละ หนึ่งพัน บาท
ไม่ได้พูดถึงเรื่องเซ็กอะไรใดทั้งสิ้นตอนต้นนะที่ติดต่อมานะฮะ
แล้วก็ต่อมาประมาณวันที่สามกุมภาพันธ์ก็ทักมาอีก
แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเซ็กใดทั้งสิ้น
พูดแต่เรื่องงานล้วนอยากให้มาดูแล
ดูแลในห้องอัดแล้วก็เรื่องของงานเพลงมันเป็นความลับ
ดังนั้นต้องขอคนที่ไว้ใจได้
แล้วก็มาดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องน้ำเรื่องไฟอะไรเหล่านี้นะครับ
ทีนี้ตัวเธอก็เลยรับงาน หนึ่งพัน บาทต่อวัน
ไปดูแลใกล้ชิดแรปเปอร์แล้วก็ไปดูแลเรื่องของอำนวยความสะดวกให้

แต่ทีนี้ครับเธอบอกว่าพอรับงานไปแล้ว
แล้วก็แรปเปอร์นั้นให้เธอร่วมหลับนอนด้วยนะครับ
โดยผู้หญิงที่เป็นแฟนของแรปเปอร์เป็นคนจัดหาชุดให้ใส่
แล้วก็เรื่องเซ็กมีการตกลงเพิ่มเติมในภายหลัง

ดิวงานกันยังไงตกลงเป็นเรื่องเซ็กไปหมดแล้ว
ฟังเสียงสาวสิบแปดคนนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ

ล่อลวงในการที่บอกว่าให้เรามาทำงานก็คือ
จัดข้าวรับข้าวดูแลศิลปินจิปาถะทุกอย่าง
ไฟอะไรในบ้านเรื่องไฟอะไรในบ้านเขาก็พูดทุกอย่าง

แล้วพอมาจริงมันไม่มีงานที่เขาบอกมาตั้งแต่ยี่สิบหก
มันไม่มีเลย ใช่ มีแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะ
มีผู้เสียหายมากกว่าแค่หนึ่งคน
คนแน่นอนค่ะ คนที่โดนมาทุกคนเป็นแฟนคลับหมดเลย

นอกจากนี้ผู้หญิงคนนี้ยังเปิดเผยข้อความแชท
ที่ติดต่องานมาที่เป็นคนดิวกับเธอนะฮะ

คือเลิกกันแล้วแต่ก่อนเป็นแฟนจริงนะครับ
แต่ทีนี้ครับพอเลิกกันฝ่ายชายจะไม่มีคนดูแล
ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยน้องวัยสิบแปดเนี่ยนะ
ที่ดิวงานมาช่วยดูแลแรปเปอร์หน่อย
เดี๋ยวเขาไม่มีคนดูแลก็ให้ค่าตอบแทน

อยากได้คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้
เนื่องจากเป็นที่ส่วนตัวต้องรักษาความลับเรื่องของงานเพลงด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันฮะบางช่วงของการแชทคุยกันเนี่ย
ก็มีการถามออกมาตรงว่ามีอะไรด้วยได้ไหม
คือสาวสิบแปดคนนี้เปิดเผยมาบอกว่า
ตอนแรกครั้งแรกที่ติดต่อมาไม่มีเรื่องเซ็กเลย

ครั้งที่สองที่ติดต่อมาก็ไม่มีเรื่องเซ็กเลย

พอติดต่อมาเรื่อยเป็นแชทมาเรื่อยเอ้าเริ่มเข้าเรื่องเซ็ก
เนี่ยตรงกรอบแดงที่วงไว้เนี่ยค่ะ

คืออยากให้มาดูแลเหมือนกับคนที่แบบเป็นแฟนดูแลกัน
เออนะฮะแต่ตอนนั้นเธอบอกเธอก็ยังไม่แน่ใจ
ว่าตกลงต้องมีเรื่องเซ็กจริงหรือเปล่า
รับงานนี้พอไปอยู่จริงไปดูแลแรปเปอร์จริง

ตัวฝ่ายหญิงที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนสาวของแรปเปอร์

เป็นคนจัดหาเสื้อผ้าชุดวาบวิวให้เธอทั้งนั้นเลย
แล้วก็ตอนที่มีเพศสัมพันธ์กับแรปเปอร์เนี่ย
ตัวฝ่ายหญิงคนนี้ก็จะคอยแอบดูอยู่ด้วย

เรื่องนี้เธอก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรม

แจ้งว่าฝ่ายหญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
เป็นธุระจัดหาล่อลวงเธอไปให้ถูกอนาจารย์
ฟ้องผู้หญิงนะไม่ได้ฟ้องแรปเปอร์นะครับ
พอเรื่องนี้เป็นข่าวกลายเป็นดราม่าไปทั่วโลกออนไลน์เลยนะฮะ
แรปเปอร์คนดังสี่ร้อยล้านวิวเป็นใคร
หลายคนก็เดากันไปต่างนานา
แล้วก็มีชาวเน็ต ที่ทราบถึงตัวตนของแรปเปอร์ดังกล่าว

ก็ได้ออกมาปกป้องว่าเรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องปกติ
ถ้ายิ่งทั้งสองฝ่ายสมยอมตกลงกันแล้ว
ดังนั้นฝ่ายหญิงสาวสิบแปดไม่ควรจะเอาเรื่องนี้ออกมาแฉ
ก็คุณไปตกลงกับเขาเอง อะไรประมาณนี้
บางคนก็ไปถามสาวสิบแปดนะ
ไปถามหาบอกว่าเอ๊ะตกลงคุณมีความประสงค์อะไรกันแน่นะครับ

แต่อีกฝ่ายอีกส่วนหนึ่งเขาก็เห็นใจสาวคนนี้
บอกว่าโอ้โหถูกล่อลวงไปใช่ไหมเนี่ย
ยังมีคนอื่นถูกล่อลวงไปแบบนี้ไหม
สาวสิบแปดคนนี้ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์นะ
น่าจะถูกล่อลวงไปแบบนี้อีกหลายคน

ทำให้มีการออกล่าตามหาแรปเปอร์ชื่อดัง

แรปเปอร์ชื่อดัง สี่ร้อย ล้านวิวเนี่ยคือใคร
แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมมันก็มีคนไปโยง โยงไปถึงแรปเปอร์อย่างยังโอม

คือเมื่อวานคุณยังโอมเขาไปออกงานพอดี

ไปออกงานแถลงข่าวภาพยนตร์คุณยังโอมรัฐพงศ์เนี่ยนะฮะ
ออกไปแถลงข่าวเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เซ็นทรัลเวอร์

ปรากฏว่าถูกจ่อไมค์ถามว่ายังโอม คุณใช่คนนั้นไหม
คุณใช่แรปเปอร์ที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนคลับสาววัยสิบแปดหรือเปล่า

เดี๋ยวฟังตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ครับ ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้รับผลอะไร เป็นรายบุคคลไปมากกว่าเพราะว่าเราก็ คนถ้าใครไม่รู้เลยผมไม่รู้นะว่ามันเรื่องจริงเรื่องปลอมเรื่องเท็จไงคือผมยังไม่ได้ไป ศึกษา

แค่ผ่านๆมันอยู่ที่แต่ละคนมากกว่าคืออย่ามองรวมว่าเป็นแรปเปอร์แรปเปอร์มันก็มีแรปเปอร์แต่ละคนแรปเปอร์บางคนผมก็ไม่ชอบ ใช่ไหมเรารวมหนอรวมไม่ได้ผมก็คือ
หนึ่งนี่คือกลุ่มผมก็แค่นี้กลุ่มผมไม่รู้เขาทำอะไร เออนะฮะคือนักข่าวถามสักหลายคำถามหน่อยนะฮะ
บอกว่าที่เป็นข่าวอยู่นี้ได้เห็นข่าวบ้างหรือยัง
คุณยังโอมบอกเห็นแว๊บครับนะฮะ

ก็คงไม่มีผลอะไรต่อผมทั้งสิ้นนะฮะ

ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่แต่ละคนมากกว่านะครับ

โซเชียลทุกวันนี้มันก็คิดกันไปได้เรื่อยแหละนะครับ

พวกผมก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
ไม่มีครับผมโสดนะ

ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็หัวเราะของเขาเองนะฮะ
ผมก็เป็นโสดคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ

บางทีนะผมก็คุยกับผู้หญิง

ผมก็ปล่อยเขาไปหมายถึงแค่คุยนะ

ที่เป็นข่าวเป็นคราวเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวเขา
ใช่แต่เอ๊ะทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ย

เก่งสาริกิจผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น

ก็บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวน
สอบปากคำนางสาวแอนที่เป็นผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกแฟนของแรปเปอร์คนนี้
ให้มาสอบปากคำตามขั้นตอน
แล้วก็บอกด้วย ผู้หญิงที่ดิวงานจ้าง
ใช่ค่ะคือเรียกหมายเรียกครั้งที่๑

ถ้าเกิดในเจ็ดวันนี้แฟนของแรปเปอร์คนนั้นเนี่ยไม่มา

แล้วถ้าเกิดว่าครั้งที่สองออกหมายเรียกไปแล้วยังไม่มาอีก

อันนี้คือตามขั้นตอนในฐานความผิด
คือเรื่องของผู้ใดเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น

อ่าฮะ ทีนี้ฮะผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อนะ
ไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้จากนางสาวแอน

แล้วก็ตัวผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนแรปเปอร์หนุ่ม

แต่ไม่สามารถติดต่อได้ไงคุณ
แล้วก็นักข่าวก็ไปตามที่อยู่ของแรปเปอร์อยู่
จริงอยากรู้ความจริงว่าตกลงแล้ว

แต่เห็นว่าลงพื้นที่ไปดูที่ที่อยู่ของแรปเปอร์
ผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าก็ยังไม่เจอตัวนะคะ

แล้วก็ติดต่อไม่ได้ทั้งตัวแรปเปอร์แล้วก็ตัวฝ่ายหญิงด้วย
ใช่ค่ะเรื่องนี้วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อน

เพราะว่าข้อหาเรื่องของการเป็นธุระจัดหา
โทษก็คือจำคุกนะ หนึ่งถึงสิบ ปี แล้วก็ปรับ สองหมื่นถึงสองแสน บาทด้วย